การปราบปรามยาเสพติดในประเทศไทยนะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องครับ
และล่าสุดนี้ขยายผลจนจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด ในพื้นที่ภาคเหนือกำลังลำเลียง
เพื่อจะส่งไปยังพื้นที่ภาคใต้ของประเทศนะครับ ยึดของกลางได้เป็นยาบ้าประมาณ สอง ล้านเม็ดและไอซ์อีก หก กิโลกรัมครับ
นางปุณิกาศรีสดใจและพวกรวม หก คนถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมได้บริเวณด่านตรวจยาเสพติด
จังหวัดชุมพรพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าประมาณหนึ่งล้านห้าแสนเม็ดไอซ์อีกเกือบหกกิโลกรัม
ปืนและรถยนต์ที่ใช้เป็นพาหนะขนส่งยาเสพติด โดยจับกุมได้ระหว่าง
ขบวนการนี้ลำเลียงยาเสพติดทั้งหมดไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคใต้ครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการขยายผลจากการจับกลุ่มขบวนการรับจ้างลำเลียงยาเสพติดอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ซึ่งยังมีพวกที่กำลังจะลำเลียงยาเสพติดลงมาอีก จึงจัดชุดติดตามสะกดรอย
ก่อนแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะครับ เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาร่วมกันมียาบ้าไว้ในครอบครอง ด้านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
รายสำคัญที่ตำรวจเฝ้าติดตามพฤติกรรมมานานนับปี
ส่วนยาเสพติดที่ยึดได้มีแหล่งผลิตในประเทศเพื่อนบ้าน

เพื่อไปยังพื้นที่ภาคใต้ของไทย
การจับกลุ่มในครั้งนี้พบจุดที่น่าสังเกต
นั่นก็คือสัญลักษณ์รูปกระต่ายบนกระดาษห่อหุ้ม

โดยต้องหาข้อมูลว่ามีความหมาย
หรือมีนัยยะสำคัญอะไรหรือไม่ครับ